ทริปน้ำไม่อาบ comeback ซิ่งชนรถโชว์เร่งเครื่องมาอีกแล้วนะ
ขาประจำเพชรบูรณ์ อืม ใช่ คุณผู้ชมพร้อมยังครับ
ทางทีวีทางยูทูปทางไลฟ์เฟซบุ๊คพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วไปดูข่าวนี้แยกกันสองความรู้สึกก่อนนะครับ
จะไปทำความดี กับระหว่างไปทำความดีและทำสิ่งผิดกฎหมาย อ่า
กี่คันวะ คือระหว่างจะไปทำความดีเนี่ยนะ
กี่คันวะน่ะ ทำความเดือดร้อนเพียบ ใช่
คุณผู้ชมฮะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเสียงลั่นเขาค้อเพชรบูรณ์
ทั้งท่อไอเสียและเสียงด่าครับ โอ้โหกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์เป็นพันคันเขาบอก ครับ
พันคันจัดทริปน้ำไม่อาบจริงเหรอเป็นพันเลยเหรอ?
ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
วัตถุประสงค์คือ เพื่อไปทำความดีบริจาคสิ่งของให้โรงเรียนบนเขาค้อ
จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมทั้งเพื่อท่องเที่ยวด้วย
แต่เนื่องจากพฤติกรรมของทริปน้ำไม่อาบเนี่ยเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
แต่งรถซิ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและยังแข่งรถกันระหว่างเดินทาง
ตำรวจจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งด่านตรวจสกัดเนี่ยเพื่อต้อนรับ
ต้อนรับเลยมาน้ำไม่อาบมา มาได้แต่โดนตรวจ
สามารถจับกลุ่มทั้งรถทั้งคนที่ผิดกฎหมายได้เพียบ
ที่ผมบอกว่าไปทำความดียังไงให้เสียงด่าลั่นตามถ้อยเสียมา
คือชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อนคุณผู้ชมผมไม่ได้พูดเอง
นี่ครับเข้าแถวกัน เอาด่าตำรวจเหรอ คนร้าย โวยตำรวจด้วย
บางรายบอกว่าคนเพชรบูรณ์ไม่ต้อนรับนะถ้ามากันแบบนี้
แล้วก็ชื่นชมตำรวจที่ครั้งนี้เอาจริงเอาจังรับมือทันกับทริปนี้
แม้จะอ้างว่ามาทำความดีมาบริจาคเงินบริจาคสิ่งของให้โรงเรียนก็ตาม
โอ้โหข่าวนี้ต้องถามความคิดเห็นคุณผู้ชม เออ เขาจะเขาจะเอาออกมา ตำรวจ
พฤติกรรมเขาจะแบบนี้แหละรอบที่แล้วก็แบบนี้
คุณผู้ชมเห็นว่ายังไงครับเห็นว่ายังไงครับไปทำความดี
จะเอาของไปแจกเขาแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้ผมเล่าต่อนะอืม
ชาวบ้านโพสต์คลิปนี้โอ้โหรถมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่ง
ในทริปน้ำไม่อาบเนี่ย นะฮะเป็นร้อยคันขี่ย้อนสอน
นี่ไงย้อนสอน อ๋อที่เห็นอยู่นี่คือไม่ได้ขับตามทางนะ
ย้อนกลับมานะ หนีตำรวจก็ด่านตำรวจอยู่ข้างหน้า
ชาวบ้านก็จอดรถแอบข้างเดี๋ยวกลัวกลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
คลิปนี้ถ่ายได้เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนครับ
ในเขตชุมชนหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ อีกรายที่เดือดร้อน
ร้านไก่ย่างเอาพี่ไปโดนยังไงเข้า ร้านไก่ย่างอยู่ริมถนน
หมายเลขยี่สิบเอ็ดสระบุรีหล่มศักดิ์ครับบึงสามพัน
เพชรบูรณ์โพสต์คลิปวิดีโอนี้นี่นี่คุณผู้ชมดูนะแล้วผมจะอธิบายให้ฟัง
ทริปน้ำไม่อาบเขาไปชนท้ายรถกระบะของร้านไก่ย่าง
คือจอดอยู่ริมถนนพังเสียหายเลยแล้วบอกว่า
เขาก็อยากค้าอยากขายมาเที่ยวก็ดีขอบคุณ
แต่ขี่ช้าหน่อยมันอันตรายนี่ชนฝาท้ายเขายับเลย
ทีมข่าวไปที่ร้านไก่ย่างดังกล่าวไปดูได้เสียหายยังไง
ไปเจอกับนายเท่อายุยี่สิบแปดปีเจ้าของร้านเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้เองพี่
ผมว่าปิ้งไก่ปิ้งไก่ปิ้งไก่อยู่นี่นี่ชี้
ลูกค้าสามคนยืนกินไก่ย่างข้าวเหนียวอยู่ท้ายรถกระบะ
จู่มอเตอร์ไซค์จากกลุ่มนี้เขาขี่มาด้วยความเร็วสูงด้วยนะ
ไม่ใช่ความเร็วเฉยความเร็วสูงมีรถคันหนึ่งเสียหลัก
พุ่งเข้าไปที่ร้านเฉียดหน้าร้านไปนิดเดียวปั้งเข้าไปที่ท้ายรถกระบะ
โอ้โหแล้วคนที่เขาอยู่ตรง มอเตอร์ไซค์สองคนน่ะ นะ ฮะเจ็บ อะดิ ดีเขากระโดด ไอ้ กระโดด ทันครับ
ได้รับบาดเจ็บส่วนลูกค้าที่กินไก่ย่างดีกระโดดหนีทัน นะฮะ
แล้วก็เล่าบอกว่าโอ้โหพี่ผมโดดหนีได้น่าจะเป็นบารมีหลวงพ่อคูณ

ส่วนความเสียหายทริปน้ำไม่อาบก็จ่ายบอก
พี่ผมช่วยสามพันก็แล้วกันลองฟังพี่เขาเล่า
สวนกันแบบแบบยังไงล่ะไปอย่างเงี้ยเลยอะ ไปตามทางอย่างเงี้ยแหละ ไอ้
มันแซงกันมันก็เสียหลัก

กระโดดทันครับ กระโดดหนีเลย กระโดดหนีดิรถมา
ถ้าไม่โดดนี่ ตรงๆเลย เรียบร้อยครับ เจ็บหนักแน่

พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับ

นี่ท่านท่านมีฐานะอันนี้ด้วยนะ
ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามการแข่งรถครับ
ระบุว่า ท่านสั่งการให้ผู้การนะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ดำเนินการกับทริปน้ำไม่อาบอย่างเด็ดขาด

สามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้จำนวนมาก
คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อว่าจับได้เยอะขนาดนี้

ไม่มีใบขับขี่๑๓๕ราย
รถอุปกรณ์ไม่ครบหกสิบแปดราย
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแปดสิบสี่ราย
รถไม่เสียภาษี สี่สิบสอง ราย
ฝ่าฝืนป้ายจราจรย้อนสอนแปดราย

ดัดแปลงตัวรถอีกเก้าสิบสามราย
เป็นความผิดตามพรบรถยนต์สองร้อยเก้าสิบห้ารายครับ
และความผิดตามพรบจราจรทางบกสองร้อยห้าสิบเจ็ดราย
ค้นรถยนต์สามร้อยห้าคันและค้นรถจักรยายนห้าร้อยสี่สิบสองคัน
อกจากนี้ยังมีรางวัลให้ผู้แจ้งเบาะแส
หรือมีคลิปการกระทำผิดของแก๊งนี้เลยนะ
ถ้าคุณมีของแก๊งน้ำไม่อาบคุณรับไปสามพัน
นะครับไปแจ้งที่เฟซบุ๊คของโซเชียลศูนย์โซเชียลมีเดียตำรวจครับ
เขาจะให้สามพันเมื่อจับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้ฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับผมถึงบอกว่า
ไปทำความดีนะมันดี ครับ
เจตนารมณ์ดีนะครับระหว่างทางการกระทำต้องดีด้วย

เนี่ยมันน่าตกใจถึงขนาดที่คนเพชรบูรณ์
บางคนนะบางคนนะเขาบอกว่าถ้าอย่างนี้ไม่ต้องมา

คือในโซเชียลนี่บอกเลยนะแบบชาวเพชรบูรณ์บอกว่าโอ๊ย
ถ้าเกิดงั้นอย่าเลยไปเถอะ
หรือว่าถ้าแฟนข่าวคนไหนเคยเห็นการไปทำบุญ
ของทริปน้ำไม่อาบส่งมาหน่อยก็ได้นะ

เดี๋ยวพี่พี่มอเตอร์ไซค์จะโกรธเบิร์ดดอมน้ำแข็ง ครับ

ถ้าทำถูกนะแล้วทำดีนะ

แต่ถ้าไปแบบนี้เนี่ยก็ต้องขอตำหนิหน่อยล่ะ

เออ คุณผู้ชมคะ